คุณผู้ชมฮะก็ร่วมแสดงความคิดเห็นส่งไลน์เข้ามาหน้าจอนะครับ
สภาพอากาศแถวบ้านท่านเป็นอย่างไรนะช่วยกันเตือนภัยเรื่องสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
รวมถึงเรื่องของอุบัติเหตุชนแล้วหนีดูข่าวนี้ฮะ
เป็นเหตุระทึกเหมือนกันนะคะกรณีที่รถเก๋งคันหนึ่งขับรถชนจักรยานยนต์แล้วมีผู้บาดเจ็บสองรายค่ะ
ทำให้ทางกู้ภัยเองและเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามไล่ลากกวดนะคะ
จับกลุ่มให้ได้อย่างทันท่วงทีแต่ว่าเขาจะจับได้หรือไม่ไปดูนาทีระทึกนี้กันค่ะ
อย่าหนีนะครับผมถ่ายทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว
รับการแจ้งหนึ่งนะฮะเจ้าชุดปฏิบัติการพิเศษแจ้งหนึ่งค้างคาวสี่เจ็ดพร้อมแจ้งสอง ค้างคาวหนึ่งแปด ค้างคาวหนึ่งและค้างคาว น้ำ

โอ้โหใครที่อยู่แถวนั้นได้ยินเสียงหวอแบบนี้ก็คงตกอกตกใจแล้วค่ะ
และรถกู้ภัยก็พยายามขับตามเก๋งสีดำคันนี้อย่างกระชั้นชิดนะคะ
เป็นการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพชรเกษมกรุงเทพค่ะ
กำลังติดตามรถเก๋งสีดำ
เนื่องจากว่าเก่งคันนี้ขับชนมอเตอร์ไซค์ล้มมีผู้บาดเจ็บสองคน
บริเวณจุดกลับรถหน้ากรมทหารราบ สิบเอ็ด ถนนพหลโยธินขาออกเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร
แต่ชนเสร็จแล้วเก๋งคันนี้ไม่ยอมอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
ขับรถหลบหนีกู้ภัยก็เลยจะต้องตามนี่แหละค่ะ
จนกระทั่งติดตามสกัดจับได้ที่บริเวณปั๊มน้ำมันเอสโซ
ถนนเทพรักษ์ถนนเทพรักษ์ตัดใหม่นะคะ
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็ใช้วิธีการคือใช้รถปิดล้อมทั้งด้านหน้าด้านหลังเอาไว้

ไปไหนไม่ได้อะค่ะก็เลยจะต้องลงจากรถ
คนขับเก๋งสีดำลงจากรถพยายามเดินหนีนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามสอบถามพูดคุยเนี่ยค่ะ

ถามว่าชนคนอื่นแล้วทำไมต้องหนี

แต่เจ้าตัวคนขับเสื้อขาวเนี่ยก็พยายามเดินหนีตลอดเลย
เดี๋ยวไปชมคลิปกันต่อเนื่องเลยค่ะ
พี่ก็อยู่เฉยดิ พี่พี่ไม่หนีพี่ไปไหน
ไม่เนี่ยพี่พี่ดื่มมาหรือเปล่าเนี่ยเอาตรงเลยพี่ดื่มมาเปล่า

เดี๋ยวมีป้าอีกคนนึงรถพี่เฉียวกระจกแล้วก็หักเลย

นั่นแหละพี่พี่ไปแปะเขาทำไม

อืมครับตกลงยังไงกันแน่ฮะเนี่ย
เรื่องนี้นะคะอยู่ระหว่างการที่นำตัวผู้เกาะเหตุไปสอบสวน

ขณะเดียวกันนอกจากกู้ภัยที่ทำหน้าที่ไล่กวดจับแล้วเนี่ยนะคะ
ทางสิบตำรวจเอกวิสิตเกิดกระโทกผบหมู่งานสายตรวจหนึ่งชุดปฏิบัติที่สามสายตรวจหนึ่งเก้า
ขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้านพักหลังจากที่เลิกงาน
ขับมารถขับรถกลับมาแล้วมาเจอผู้ก่อเหตุคนนี้เป็นคนแรก
แล้วก็พยายามที่จะขี่รถไล่ติดตามเหมือนกันพยายามที่จะควบคุมชายคนนี้นะคะ
จึงได้มีการประสานกับตำรวจสนบางเขนให้มาช่วยจับกลุ่มชายคนดังกล่าวเหมือนกัน
พอตำรวจมาถึงก็พยายามคุยค่ะสอบถามว่าจะรีบไปไหนเนี่ยชนคนแล้วก็หลบหนีแบบนี้ไม่ได้
เจ้าตัวนะผู้ก่อเหตุหนุ่มเสื้อขาวคนนี้อ้างว่าจะรีบไปเยี่ยมพ่อกับแม่ที่ติดโควิด เนี่ยเหตุผลของเขานะ
ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะกำลังนำตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพักตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วก็นำรถเก๋งคันที่เกิดเหตุเนี่ยเอาไปไว้ที่โรงพักเพื่อรอดำเนินคดีต่อไป
แต่ถ้ามีความคืบหน้าเรื่องนี้ชัดเจนอย่างไรคงจะได้รายงานกันต่อไปนะคะ ครับ